เอามาดูเรื่องของเกษตรกรวัยหกสิบปีกันบ้างนะคะ

แต่ถ้าดำเนินชีวิตตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า

เกี่ยวกับการปลูกพืชผักผสมผสาน
เลี้ยงตัวเองได้เพราะว่ามีรายได้ทุกวัน
คือเหลือกินเหลือใช้เอาไปขาย

ผักสวนครัวนานาชนิดทั้งแตงกวาถั่วฝักยาว
ฟักทองพริกชี้ฟ้าธัญพืช

มาปลูกรวมกันเนื้อที่ทั้งหมดสิบแปดไร่นะคะ
พื้นที่นี้อยู่ที่บ้านคลองประทุน
หมู่ที่สี่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดค่ะ
เป็นของนางวันนาทองยัง

เป็นเจ้าของพืชผักสวนเกษตรทั้งหมดนี้ทั้งสิบแปดไร่เลย
เล่าให้ฟังบอกว่ายึดแนวทางการทำเกษตรผสมผสาน

ตามคำสอนของในหลวงราชการที่เก้านะคะ
ซึ่งพืชผักเหล่านี้เก็บเกี่ยวผลผลิตตลอดทั้งปีเลย
รายได้ก็เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบายเลยนะคะ
แล้วแถมมีเงินเหลือออมไว้ใช้ในยามจำเป็น
ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานแม้ว่าจะอายุหกสิบปีแล้ว
แต่ถ้าเลือกพืชผักที่ไม่ต้องดูแลมาก
มีความเหมาะสมกับร่างกายของเรา
เราก็ปลูกได้ สิบแปด ไร่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แต่คุณ แต่ว่าคุณวรรณาทำได้ ช่วงนี้นะคะ เริ่มเก็บผลผลิตมีแตงกวา มีถั่วฝักยาวขายได้แล้วสบายสบายคุณดาวแบบนี้นะครับ
พ่อค้าคนกลางเนี่ยมารับถึงหน้าสวนเลยแ ตงกวาขายได้กิโลกรัมละสิบบาท ครับ
ฝักยาวกิโลกรัมละสิบห้าบาท
รายได้เฉลี่ยต่อวัน หนึ่งพัน บาท

ขึ้นอยู่กับราคาของพืชผักที่ตอนนั้นเขามีผลผลิต

เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแนวทางในการบริหารจัดการที่ดิน
จัดการน้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด

คือร้อยละสามสิบเอาไว้ใช้ขุดสระกักเก็บน้ำ
ร้อยละสามสิบอีกหนึ่งส่วนใช้ปลูกข้าว
อีกหนึ่งส่วนที่ใช้ร้อยละสามสิบเหมือนกัน

สุดท้ายร้อยละสิบที่เหลือไว้ใช้เป็นที่อยู่อาศัยเราก็อยู่ในนั้นแหละ

ทฤษฎีใหม่นะครับตามรอยพ่อหลวงราชการที่เก้า

สมัยก่อนเราจะทำแต่นานานานา
ตอนนี้นะครับนำมา สามสิบ สามสิบ สามสิบ

ผมว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเพราะว่าเราจะทุ่มเทนะครับ
บางครั้งก็ทำนาสามหมื่นนะครับ

ได้รายได้นะครับต่อวันต่อวันตลอด
และผลผลิตเขาก็เจริญงอกงามแตกต่างกันไป